น้ำลดแล้วเราจะกินอะไรกันดี
หลากหลายข้อความเนาะบางคนก็แบบว่าทานทุเรียนนี่แหละทานทุเรียนกันไป
นึกออกก็ว่ากันไปแต่ถ้านึกไม่ออกอ่าตลอดกินวันนี้มีคำตอบ

กุ้งอบภูเขาไฟ
เจ้าแรกในประเทศไทย อยู่ที่จังหวัดนครปฐม
อยากกินแล้วใช่ไหม ไปเลยครับในช่วงของตลอดกิน น้ำลายไหลอยากกินกุ้ง
สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Highlander

โอ้โหวันนี้นะเรามากันถึงที่นี่จังหวัดนครปฐมครับ
และจุดที่ผมยืนอยู่นี่นะครับนี่คือดูบัวคาเฟ่ในอำเภอนครชัยศรีครับ
โอ้โหบรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยนะสวยงามมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วนี่เดี๋ยวจะพาไปชิมของอร่อยกันด้วยกับกุ้งอบภูเขาไฟกองพะเนิน
เห็นไหมคุณผู้ชมถึงแล้วร้านกุ้งอบภูเขาไฟ ตรงเข้าไปเลยครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเราเดินทางกันมาถึงแล้วนะสำหรับในร้านแห่งนี้โอ้โหดูโออาใหญ่ตระการตา
มาถึงที่นี่แล้วจะไม่ทานได้อย่างไรเล่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปตลอดกินกันเลยดีกว่าครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพูดคุยกับเจ้าของร้านกันหน่อยดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณแบงค์เออกุ้งอบภูเขาไฟ เปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ปีครับ ก็เริ่มจากคุณพ่อเป็นเกษตรกรเลี้ยงกุ้งครับ แล้วก็อยากมาเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเ ครับ
ก็เลยมาลองทำร้านอาหารดูครับ อืมผมเห็นที่หลังร้านเนี่ยเฮ้ยมันเป็นบ่อกุ้งอยู่หลังร้านใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะ
เอากุ้งเป็นมาทำอาหารเลยนะให้กับลูกค้าไม่มีกุ้งย้อมแมว
คือจะเอากุ้งเป็นเป็นมาแล้วก็อบเลยใช่ไหมครับจานนึงจะใส่ลงไปสักกี่ตัว

กิโลอ๋อเดี๋ยวเรามาชิมว่าแต่ละเมนูรสชาติเป็นยังไงครับ
มันก็จะกลายเป็นกุ้งอบภูเขาไฟที่ร้อนระอุขึ้นมาเลยทันที
วิธีการทำคุณผู้ชมก็เห็นอยู่แล้วในครัว
คือจะเอากุ้งเป็นมาแล้วก็อบเลยใช่ไหมครับ

ก็หนึ่งกิโล หนึ่งกิโลอ๋อ ขอ
เปิดออกมาหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ

ถ้าขี้เกียจแกะเอง กลัวมือเปื้อน

โอ้นี่ไม่จำเป็นต้องแกะเองเลย
นอกจากแกะเปลือกกุ้งแล้วนะครับ

มันหยดหยดเยิ้มเยิ้ม

เนื้อกุ้งมันสดสดมาก
พอทานเข้าไปคุณจะรู้สึกเลยว่ามันหนึบลงไปพอดี
อย่างแรกคุณจะได้กลิ่นสัมผัสของมันก่อน
รสชาติตัวของน้ำซอสมันจะเค็มหน่อย

ทีนี้แหละรสชาติมันจะอร่อยแบบเพอร์เฟคเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ
นี่แหละครับกุ้งอบภูเขาไฟเมนูเด็ดของร้านนี้
ที่ใครมาก็ต้องสั่งเรียกได้ว่ากุ้งหมดวันหนึ่งนะ
ไม่ต่ำกว่าพันตัวเลยทีเดียวครับ
และนอกจากนี้ยังมีอาหารจานเด็ดอีกมากมาย
เช่นปลากระพงอกแตกแกงส้มกุ้งชะอม
ปลาช่อนเผาบ้านไร่พร้อมน้ำพริกสูตรเด็ด
หอยนังรมสดจากสุราธานี
บอกเลยว่าฟินทุกจาน

คุณแบงค์ครับช่วยบอกหน่อยนะครับว่าร้านของเราเนี่ย
จุดสังเกตในการเดินทางมาอยู่ตรงไหนครับ
ร้านอยู่อำเภอเมืองนครปฐมเลยนะครับ

ก็วิ่งตรงมา จุดสังเกตก็จะอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์ครับ อื
หาไม่ยากหมายเลขโทรศัพท์ครับคุณแบงค์ครับ ศูนย์ สาม สี่ ครับ สอง ห้า

โมงเช้าปิดสี่ทุ่มครับ อ๋อ ส่วนช่วงนี้
ต้องขอขอบคุณคุณแบงค์มากเลยนะครับขอบคุณครับคุณแบงค์ครับ
ตลอดกินไม่เคยมามือเปล่าคุณผู้ชมครับเราพกนี่มาด้วย
ผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวี
เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับในสัปดาห์หน้านะ
ตลอดกินจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนั้นติดตามกันให้ได้นะครับ
โห น่าอิจฉาคุณนะ
เอ้าอิจฉา คุณเนี่ยไม่เคยไปมือเปล่าแต่คุณกลับมามือเปล่าตลอดเลย
ไม่เคยกลับมา แบบว่า คือยังไงมันอิ่ม ของอะไรกลับมา

เพราะฉะนั้นอยากจะมอบคืนความสุขให้กับคุณผู้ชมค่ะ
ไปลองทานกันดูกุ้งอบภูเขาไฟที่
จังหวัดนครปฐมอร่อยมากลองทานแล้วอร่อย confirm ครับ